แต่ว่าบางทีเนี่ยไม่ได้แก้เบื่อได้อย่างเดียวนะมีเพื่อนหรือว่ามีสัตว์เลี้ยง
เอาไว้แกล้ง คุณชนะคุณเป็นคนขี้แกล้งระวังนะ
แกล้งคนนั้นแกล้งคนนี้อยู่ดีหม้อมันจะลอยมาใส่ค่ะ
เต็ม คือมันเริ่มตั้งแต่เอาลำโพงมาวางแล้ว
ใช่เอาลำโพงมาตั้งเงียบๆนะเงียบๆเงียบๆก่อนดูนะสังเกตดูนะ
แล้วปรากฏว่ากดอะไร กดเปิดเสียงนี่โอ้ตกใจหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเลย อะไร
บางคนเขาตกใจมือไม้ลั่นนะมีเหมือนกันนะ
บางคนเขาแบบตกใจขำไม่ออกนะคะ
ถึงจะเป็นคลิปฮาเนี่ยแต่บางทีเนี่ย
แกล้งใครคุณต้องระวังนิดนึง
ว่าเขาเป็นคนขวัญอ่อนหรือเปล่า

ใช่บางคนเขาบ้าจี้ขี้ตกใจ

ถ้าใช้มีดใช้อะไรอยู่อย่างนี้ทำไงอะ

หรือว่าขี้ตกใจขนาดไหนนะ